เรื่องของหมอปลายตอนนี้เนี่ยบวชเป็นพิสุนีอยู่
แล้วมันมีประเด็นดราม่าจนพระพยอมต้องมาดึงสติ
กรณีที่มีการโพสต์คลิปมีการไลฟ์
สบู่น้ำมนต์เพื่อคนดวงตก
ชำระสิ่งสกปรกแล้วก็เสริมดวงชะตา
นี่ล่าสุดนะหมอปลายตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
ขายจริงอ้าวถามว่าขายทำไมอะ
ก็จะหาเงินไปทำนุบำรุงศาสนสถานที่ศรีลังกา
นี่ค่ะตอนที่หมอปลายพรายกระซิบ
หรือว่าภิกษุณีสุทัศนาเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ซึ่ง ภิกษุณีปลายเนี่ยก็ยอมรับนะคะ
ว่ามีการไลฟ์สดมีการขายของจริง
หาเงินมาเนี่ยจะเอามาสมทบทุนมาซ่อมแซมศาสนสถานที่ศรีลังกา
แล้วส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวจะเอาไปเป็นกองทุนสวัสดิการด้านอาหาร
พวกข้าวของเครื่องใช้ของพี่สุนีด้วย
เพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนมาสนับสนุน
ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องมาหารายได้แบบนี้ล่ะ
ซึ่งทางพิกษุนีปลายก็บอกว่าก็ที่ศรีลังกา

แล้วเขาจะไม่ได้มีการแบบเอาถวายสังขทานถวายปัจจัยแบบวัดในไทย
ที่ศรีลังกาส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชมเวลาที่เขาจะถวาย

แล้วทางภิกษุณีปลายก็บอกว่าส่วนตัวของภิกษุณีเองเนี่ยไม่ใช่คนขี้ขอนะ
แต่จะหาอะไรทำด้วยตนเองแล้วอย่างสบู่มันก็ไม่ใช่ราคาแพง
แล้วราคานี้ขายแค่ราคานี้ค่ะ
สรรพคุณของสบู่เนี่ยที่บอกว่าช่วยล้างสิ่งอัปมงคลขจัดสิ่งสกปรก
คือเมื่อก่อนเวลาคนมาวัดเขาจะมีการอาบน้ำมนต์ใช่ไหม
ที่ได้ยินคำพูดว่าแบบอาบน้ำมนต์เจ็ดวัดแบบนี้
เนี่ยตักมาตักน้ำมนต์มาจากตุ่มมาจากโอ่งแล้วก็อาบอาบอาบ
ซึ่งทุกวันนี้มันทำไม่ได้แบบนั้นมันไม่สะดวก
ทีนี้ทางหมอปลายก็พยายามคิดว่าเอ๊ะ
จะมีนวัตกรรมอะไรที่จะมาช่วยตรงนี้ไหม
เพื่ออย่างน้อยคนที่เขาแบบโอ้โห
สภาพจิตใจย่ำแย่มาแล้วต้องการหาที่พึ่ง
เอาสบู่ไปสิเอาไปอาบเอาไปชำระร้างสิ่งสกปรก
เอาไปล้างสิ่งอัปมงคลชีวิตจะดีขึ้น

วันนี้จะเดินทางกลับศรีลังกา
แล้วก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการไลฟ์ขายสบู่อีกไหมคะ
คือทางด้านพิสุนีปลายก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะคะ

แต่ทุกวันนี้นะมีลูกค้าซื้อไปแล้วก็รีวิวกันเอง
มันก็มีอยู่ในโลกโซเชียลจนสบู่เป็นที่รู้จัก
นะคะ อ๋อ นี่นั่นแล้วปวดบ่าปวดไหล่แล้วแบบ
ภิกษุณีในไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าภิกษุณีที่ศรีลังกา
ท่านอาจจะไม่เคยได้ไปใช้ชีวิตที่นู่น
รับค่ะถึงบอกว่าขอโทษจริงที่
ที่คิดน้อยแล้วลืมว่าจะต้องบินกลับมาบ้านเกิด
ถึงแม้คนจะเอาข้อมาอ้างว่าผิดพระวินัยข้อที่เท่าไหร่ข้อที่เท่าไหร่
ต้องถามว่าพระวินัยนั้นถูกกำหนดมาตั้งแต่กี่พันปีมาแล้ว

เอางี้คุณผู้ชมพอฟังภิกษุณีปลายแล้ว
ฟังทัศนะของพระพยอมหน่อยไหม
ไปฟังหน่อยค่ะเพราะว่านักข่าวของเราไปที่วัดสวนแก้ว
ไปสอบถามพระพยอมเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
พระพยอมท่านก็บอกเลยนะบอกว่าจริงถ้าเกิดเป็นภิกษุณีจริง
ก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินทองอะไรเยอะแยะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เลี้ยงดูคนเป็นร้อยเป็นพันนะนะ
แล้วก็ถามพระพยอมท่านคะแล้วเรื่องของการขายสบู่ล่ะ
มุมมองทัศนะว่ายังไงในมุมของพระพยอมเนี่ยนะ
ก็มองว่ามันไม่เหมาะสมสบู่เนี่ยมันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณ
มันขายความศักดิ์สิทธิ์มันขายความขลัง
กลายเป็นสบู่วิเศษไปอะและอะไรก็ตามถ้ามันเป็นเรื่องโกหกเรื่องไม่จริงเนี่ย
มันจะเหมือนกับคำสอนของพระพุทธเจ้านะ
ถ้าเกิดคนเราเริ่มโกหกได้จะไม่ทำความชั่วอื่นอีกเป็นไม่มี
คือแปลว่าถ้าเกิดว่าเริ่มโกหกแล้วอะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวก็โกหกอีกอะ
ใช่แล้วก็จะมีความชั่วอื่นที่มันยิ่งใหญ่กว่าการโกหกตามมาเรื่อย
ทีนี้ค่ะก็เลยจะเตือนแหละว่าชาวเราประชาชนชาวบ้าน ญาติโยมทั้งหลาย
รุ่มหลงนะใครเสนออะไรมาดีมันแปลกเนี่ย
บู่ทาถูแล้วก็แก้นู่นแก้นี่จริงสบู่มันก็คือมีสรรพคุณ
คือใช้ชำระร้างพวกคราบสกปรกตามร่างกายแค่นั้นเอง
มันไม่มีสบู่วิเศษที่จะแก้โชคร้ายได้หรอก
เพราะว่าโชคร้ายมันอยู่ที่ตัวเรา มันไม่ได้อยู่ที่ดวงชะตา